สวัสดีครับสวัสดีครับกีฬาในช่วงเย็นวันนี้นะครับ
ก็เริ่มต้นกันที่ราวของวอเล็กบอลก่อนนะครับ

จะจบไปเมื่อสักครู่นี้เองนะครับก็สู้กันอย่างสุดมันเลยทีเดียว
ไทยเจอกับจีนนะครับในเกมนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มกับศึกวอเล็กบอลหญิง
ในรุ่นอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปีชิงชนะเลิศแห่งเอเชียนะครับ

ทีมไทยนั้นก็สู้เต็มที่นะครับ
สถานการณ์เนี่ยก็คือแพ้ไปก่อนเซตแรก
สุดท้ายเซตที่สองก็กลับมาได้ ครับ
แต่ว่าเซตที่สาม โอ้โหสู้กันจนถึงดิวส์ครับ
แล้วก็เป็นฝั่งจีนนะครับที่เอาชนะไทยไปได้อีก

แต่ว่าเซตที่สี่ไทยก็กลับมาได้นะครับ
เอาชนะจีนกลับมาครับ
สุดท้ายต้องดีกากันถึงเซตที่ห้า

แต่ว่าไทยนั้นเริ่มต้นได้ดีนำห่างตั้งแต่ในช่วงต้นนะครับ
สุดท้ายก็ปิดเซตที่ห้าลงไปได้เอาชนะไปนะครับ
สิบห้าต่อสิบ ในเซตที่ห้า

ก็สามารถ คว้าอันดับที่สองของกลุ่ม เอ ได้สำเร็จนะครับ
ส่วนจีนเป็นอันดับที่สามของกลุ่มเอครับ
ก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ
ก็จะไปรอพบผู้ชนะระหว่างมาเลเซียหรือไม่ก็ศรีลังกาในรอบ สิบหก ทีมนะครับก็

คือใครชนะในคู่นี้เนี่ยจะไปเจอกับจีน
ระหว่างมาเลเซียกับศรีลังกาส่วนคนแพ้จะไปเจอกับไทยนะครับ
ก็การคว้าอันดับสองมันทำให้โอกาสของไทย
ที่จะทะยานเข้าสู่รอบรองชนะเลิศง่ายขึ้น

เกาหลีใต้ก็เหมือนกับว่าถ้ามองในชื่อชั้นแล้ว
มีโอกาสสูงมากที่จะผ่านเข้าสู่รอบแปดทีม
นั่นคือจะไปเจอกับจีนนะไม่ใช่เจอกับไทย
ก็ทำให้ไทยมีโอกาสดีในการที่จะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ
ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเป็นไปตามที่คาดการณ์เอาไว้
กับไทยน่าจะไปเจอกันอีกทีในรอบรองชนะเลิศ

ก็คือเส้นทางมันจะพอมองเห็นอยู่แล้วนะครับ

แล้วก็ดีขึ้นไปเรื่อยหลังจากนี้แล้วกันนะครับ